คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของทีวีดิจิทัล
มีคำถามว่าทีวีดิจิทัลจะรอดไหม
เป็นคำถามจริงเพราะว่าวิกฤตรายได้ของอุตสาหกรรมทีวีดิจิทัล
ก็มันส่งสัญญาณตั้งแต่ต้นปีว่ารายได้ลดลงนะครับ
เพราะว่าคนก็หันไปติดตามข่าวสารหรือติดตามเรื่องราวในโลกออนไลน์มากขึ้น
นะครับวิกฤตต่างๆเกิดขึ้นและเป็นสัญญาณมาตั้งแต่การที่มีการ
ค่อนข้างจะเป็นข่าวใหญ่เพราะอะไร
เพราะว่าล่าสุดมีการประกาศออกมาว่า หนึ่ง มกราคมปี หกหนึ่ง
และก็มุ่งหน้าเรื่องของคอนเทนต์ในโลกออนไลน์มากขึ้น
จำได้ไหมฮะเมื่อย้อนกลับไปเมื่อต้นปีหกสิบเนี่ยนะฮะ
ขออภัยต้นปีห้าเก้าเมื่อสองปีก่อน
แล้วก็บอกว่าเพื่อเป็นการปรับโครงสร้างองค์กรให้เหมาะสม
กับการแข่งขันในธุรกิจทีวีดิจิทัล

แม้ว่าเขาจะจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานก็ตามนะครับ
ไม่มีใครรู้ตัวว่าจะถูกเลิกจ้าง
เพราะบริษัทได้มอบให้ฝ่ายบุคคลเป็นผู้แจ้งทางโทรศัพท์

รับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ทันตั้งตัว
แม้จะเตรียมใจมาบ้างแล้วก็ตามนะครับ
ชี้แจงว่ามีการปรับสัดส่วนการผลิตรายการทีวีใหม่
เน้นรายการวิเคราะห์ข่าวสองช่วงเวลาพรามชาม
ลดจำนวนรายการลงแต่เพิ่มช่วงเวลาการออกอากาศมากขึ้น
ทั้งทางทีวีดิจิทัลและก็สื่อออนไลน์
อันนี้ ย้ำแล้วก็เน้นเรื่องสื่อออนไลน์
โดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป

และจากการปรับสัดส่วนการผลิตทำให้ต้องปรับลดจำนวนพนักงาน
ด้วยการเลิกจ้างพนักงาน๑๒๗คน

ยังคงร่วมงานในรูปอัลซอสกับบริษัทต่อไป
นี่คือข่าวที่เรียกว่าสะเทือนวงการทีวีดิจิทัลเหมือนกัน
ในขณะที่ทางทีวีดิจิตอลเองก็พยายามขอให้รัฐช่วย
ให้พักชำระค่าใบอนุญาตอย่างน้อย สามถึงสี่ ปีนะ